คุณผู้ชมครับในวันนี้สำหรับภารกิจการค้นหากำลังพลที่สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปาง เจ็ด วันแล้วนะครับ
วันกับอีก ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ภารกิจก็ยังคงเดินหน้าต่อไป
ว่าถ้าหากว่าเรามาดูข้อมูลล่าสุดเนี่ย

นะครับก่อนหน้านี้นับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาคล้อยบ่ายเนี่ย
เจอร่างเพิ่มอีกสี่ร่างในทะเลนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดนั้นรอยืนยันอัตลักษณ์บุคคลว่า
เป็นกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยหรือไม่

คุณผู้ชมครับเมื่อตอนเกือบเกือบห้าโมงเย็น

เรือหลวงตากศิลป์พบร่างผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งราย

ระยะทางที่พบเนี่ยห่างจากท่าเรือประจวบ
ประมาณสักเกือบเกือบหกสิบสี่กิโลเมตร

ซึ่งเขามีการตีตารางในการค้นหา
พื้นที่นี้อยู่ในอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรครับ
ห่างจากจุดที่เรืออับปางเนี่ยพอสมควรนะครับ

ร่างที่พบล่าสุดเมื่อตอนช่วงเย็น
ใส่กางเกงลายพรางเสื้อ
ข้างในมีสีน้ำเงินไม่ได้สวมชูชีพ
อันนี้ถ้าดูเบื้องต้นเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นกำลังพลของกองทัพเรือ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นเดี๋ยวคงต้องรอการ
ตรวจสอบยืนยันอัตลักษณ์บุคคลอีกครั้ง

ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นล่าสุดหน้าจอนี้
คือภาพร่างที่เราเจอเมื่อตอนช่วงเย็นที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติภารกิจนะครับ
ดังนั้นในวันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม
การค้นหากำลังพลที่ศูนย์หายเจอร่างเพิ่มอีกทั้งหมด
รวม ห้า ร่างนับจนถึงตอนนี้นะฮะหนึ่งทุ่มตรง
สรุปการช่วยเหลือผู้ประสบภัยครับ
กำลังพลทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นายที่อยู่บนเรือหลวงสุโขทัย
ช่วยได้แล้วทั้งหมด เจ็ดสิบหก นาย
พบว่าเสียชีวิต สิบแปด นาย
และยังคงสูญหายต้องเร่งค้นหาต่อไปอีก สิบเอ็ด นาย
เดี๋ยวมีความคืบหน้าและมีข้อมูลเพิ่มเติม

อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยพบทั้งหมด ห้า ร่างด้วยกัน
นอกจากนี้ครับก็จะมีการเตรียมนำร่างที่พบเนี่ยนะฮะขึ้นฝั่ง หนึ่ง ค่ะ
ร่างตอนนี้เตรียมแล้วที่จะขึ้นฝั่งที่ท่าเทียบเรือประจวบ
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขันธ์

รายงานสดจากพื้นที่เชิญครับ บรรยากาศที่ท่าเทียบเรือประจวบอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเรือต่อหนึ่งหนึ่งสามจะเดินทางเข้ามาที่บริเวณท่าเทียบเรือเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตนะครับขึ้นมาแล้วก็เอาไปพิสูจน์อัตลักษณ์ที่มูลนิธินะครับโดยการทำงานของเจ้าหน้าที่ในวันนี้ยังคงระดมเจ้าหน้าที่สุดกำลังในความสามารถแล้วคุณผู้ชมครับในการ
จะมียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มจากเมื่อวานนี้ในวันนี้นะครับสามศพด้วยกันครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ก็มีการปูพรมทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะครับ

ว่าทางด้านผู้สูญหายจะเดินขึ้นไปบนเกาะ
แต่ว่าให้คุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศล่าสุด

มีการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เรือที่ออกไปร่วมปฏิบัติภารกิจการค้นหา
จะนำเรือเข้ามาจอดเทียบท่า
บริเวณที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ

รวมไปถึงในเรื่องของอาหาร

ซึ่งแรงน้ำใจจากพี่น้องประชาชน

แล้วก็ภาคใต้หลั่งไหลไปที่อำเภอบางสะพาน

มาช่วยกันร่วมเป็นส่วนหนึ่ง

ในการปฏิบัติการการค้นหานะครับ
โดยเรือหลวงยังคงปฏิบัติอยู่ในอ่าวไทย

ส่วนหนึ่งเฮลิคอปเตอร์จากทั้งกองทัพเรือ

แล้วก็ช่วงสายบ่ายที่ผ่านมา
ก็มีการนำร่างผู้เสียชีวิตกลับเข้ามา

แล้วก็ลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตนะครับ

ซึ่งในช่วงต่อไปที่ผมบอกครับคุณผู้ชมครับ
เรือต่อหนึ่งหนึ่งสามที่มีการสนับสนุนร่วมกัน
กับการทำงานของเรือหลวงนเรสวน
จะนำร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ

ที่อยู่ในเรือหลวงที่มีการอับปาง
โดยในตอนนี้มีผู้เสียชีวิตที่ยืนยันแน่ชัดเลยนะครับ
คุณผู้ชมครับว่าเป็นบุคคลของ
กำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่มีการอับปาง
ทั้งหมดในตอนนี้สิบแปดนายด้วยกันครับคุณผู้ชมครับ

ก็ยังคงมีการปฏิบัติการค้นหานะครับคุณผู้ชมครับ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการค้นหาอย่างยิ่ง
เพราะว่าแรงลมแรงคลื่นค่อนข้างที่จะแรงครับคุณผู้ชมครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เจ้าหน้าที่บริเวณเรือหลวงนาวราวี
ไม่สามารถส่งนักประดาน้ำลงไปที่บริเวณด้านล่างได้
แต่คุณผู้ชมครับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แน่นอนครับ
ว่าทางด้านหน่วยกู้ภัยเป็นอีกหนึ่งกลุ่ม
ที่สามารถเข้าไปในพื้นที่บริเวณที่จะมีการรับศพได้

เขาก็ร่วมปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันที่สิบแปดแล้วฮะ

เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการจอดรถของกู้ภัย
พี่กู้ภัยก็จะสแตนบายแบบนี้คุณผู้ชมครับ

ที่มีการมาร่วมกันอยู่ตรงนี้

และเขาก็อดหลับอดนอนเหมือนกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน
บนบกทำงานกับบนเรือนะครับ
ก็มีการทำงานควบคู่กันครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านผ้าใบเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นที่จะเอาไว้ในการนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย

พี่คนไหนฮะพี่ครับถามหน่อยครับว่าผ้าใบเนี่ย
รวมไปถึงผ้าต่างๆเราต้องมีการเตรียมยังไงบ้างในการเข้าไปครับ

เรามีผ้าใบนะครับแล้วก็มีผ้าได้ดิบนะครับ

ในการเตรียมนี่คือว่าเราจะเอาเอาเป้าหมายผู้เสียชีวิตลงมานะครับ

เอาผ้าใบรองแล้วก็ผ้าบิดผ้าได้ดิบอีกชั้นหนึ่งรองนะครับ

แล้วทางกองทัพเนี่ยเขาใส่เขาใส่เขาใส่ถุงซิปมาแล้ว
เราเรากันทีนึงแล้วก็เอาผ้าใบอีกชั้นหนึ่งปิดครับ
ปิดแล้วเราก็มัดครับในการแพ็คมัดมัดมัดมัด

แล้วก็นำนำขึ้นรถนะครับ
เพื่อไม่ให้ของเหลวไหลลงบนรถกู้ภัย
สอบถามนะครับว่ามีใครเป็นคนที่คนขับรถเข้าไปด้านในกันบ้างครับ

นี่มีทั้งหมดหก หก หกชุดนะครับ
คันที่ที่เคลื่อนย้ายครับ

อย่างรถสว่างหัวหิน สว่างรุ่งเรือง สว่างสรรเพชร แผ่ไพศาล แล้วก็ สว่างสว่างราชนะครับ
รถพวกนี้จะลำเลียงต่อเป็นคิวเข้าไปทีละคิวนะครับ

ทีมทีมของแพ็คหนึ่งแพ็คเนี่ยมีคนแพ็คทั้งหมดห้า ห้านายในการแพ็คนะครับ
ประจำรถเนี่ยสามนายครับรวมคนขับด้วยนะครับ

ถามหน่อยครับว่าพี่มาร่วมปฏิบัติภารกิจตรงนี้เนี่ย
วันนี้วันที่เจ็ดแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง

ถือว่าเป็นเคสแรกเคสใหญ่เหมือนกันที่เกิด

วินาทีแรกที่มีการรายงานเข้ามาว่าต้องมาช่วยเหลือรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นได้รับการประสานจากสว่างราชบางสะพานนะครับว่า

ยังไม่ทราบว่าจะมีผู้รอดชีวิตหรือเสียชีวิตกี่รายนะครับ
เบื้องต้นการทำงานของเราทางสว่างในเครือเม้งก็ได้ประสานลงมา
แล้วก็ประสานกำลังสะพานให้เตรียมพร้อมนะครับ
อาสาสมัครในเครือสว่างนะครับ
ในเขตของจังหวัดประจวบเขตสี่นะครับ
โดยประธานประธานเขตสี่แล้วก็ทางสว่างราชนะครับ
ท่านสมชายนะครับเป็นหัวหน้าทีมตรงนั้น
ก็สั่งให้รวมกำลังทั้งหมด มารวมที่ท่าเรือท่าเทียบเรือนะครับ
ที่ท่าเทียบเรือประจวบนะครับพื้นที่ของอำเภอบางสะพานนะครับ
ว่าจะมีเคลื่อนย้ายผู้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เคลื่อนย้ายผู้เสียชีวิตหรือไม่ยังไม่ทราบครับ
เบื้องต้นภารกิจแรกคือเคลื่อนย้ายในวันแรกเนี่ย
แล้วก็รถบัตรทั้งหมดรวมแล้วก็ที่รวมมาก็สองร้อยกว่านายครับ
รถก็รู้สึกว่าจะประมาณสักห้า หกสิบคัน

เวลานำร่างผู้เสียชีวิตเอามาไว้ในรถนะคุณผู้ชมครับ

อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

จะมีเหมือนบริเวณเปรเตียงแบบนี้เลยนะฮะ

แล้วทางร่างผู้เสียชีวิตก็จะอยู่ตรงนี้เลย

การทำงานจะมีบอร์ดตรงนี้วางไว้ก่อนนะคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าเราก็กันในเรื่องของของเหลวที่อาจจะ
ออกจากทางด้านร่างผู้เสียชีวิต
จากการที่ร่างผู้เสียชีวิตอยู่ตรงนี้
ประเมินในเรื่องของเดี๋ยวพี่ขึ้นมานั่งตรงนี้เลยฮะ
ประเมินในเรื่องของสภาพศพที่พบเนี่ย
วันแล้วสภาพศพเป็นอย่างไรครับ
ก็คือเจ็ดวันก็มีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นนะครับ

จำแทบไม่ได้ว่าว่าเป็นใครนะครับ
ต้องไปพิสูจน์อัตลักษณ์ที่ นิติเวช

ทางเราก็พยายามบอกทีมงานแพ็คว่า

เพื่อไม่ให้มีของเหลวลง

เพราะว่าเราต้องใช้ใช้ตลอดครับ

ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง
ทางด้านกลุ่มคนที่มาร่วมปฏิบัติภารกิจตรงนี้
แล้วก็ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเรื่องกินเรื่องอะไร

นับถือน้ำใจทุกคนที่มาร่วมปฏิบัติภารกิจตรงนี้
อยากให้พี่พูดถึงทางด้านญาติของผู้สูญหายและผู้เสียชีวิตหน่อย
ว่าเขายังมีความหวังยัง เรายังอยู่เคียงข้างเขาตรงนี้อย่างไรบ้าง
ครับทางด้านของกู้ภัยในเครือสว่างนะครับก็ ยังคงปักหลักนะครับ
ปักหลักที่จะค้นหาผู้สูญหายและก็ผู้รอดชีวิตนะครับ
ต่อไปจนกว่าทางกองทัพเรือจะให้ถอนกำลังนะครับ
ทางพวกเราทีมงานสองสามร้อยนายที่มาร่วมตรงนี้ครับก็
รู้สึกแสดงความเสียใจกับญาติที่สูญเสียนะครับ
และเราก็ยังให้ความหวังกับผู้ที่รอดชีวิตนะครับ
ครับทุกคนพยายามจะให้ทุกคนมีความหวังนะครับ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวถ้ามีการนำร่างผู้เสียชีวิต
เคลื่อนมาที่บริเวณท่าเทียบเรือนะครับ
เดี๋ยวทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรีบรายงานกลับไปให้คุณผู้ชม
ได้ติดตามการนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาที่ท่าเทียบเรือ

แต่ว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่หลายจุดนะครับคุณผู้ชมครับ
ตั้งแต่ที่บริเวณที่ท่าเรือเองที่มูลนิธิรวมถึงที่สัตหีบด้วย
จะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวสารนี้อย่างใกล้ชิดแน่นอนครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังคงเกาะติดสถานการณ์
และเป็นกำลังใจให้กับผู้สูญหายอีกสิบเอ็ดนายด้วยนะครับ
นัทวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท่าเทียบเรือประจวบ
อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ

รายงานสดจากในพื้นที่บางสะพานที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ตอนนี้หนึ่งทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการรอที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตที่เจอกลางทะเลเนี่ยขึ้นฝั่งนะฮะ
แล้วก็จะเห็นการทำงานของทางกู้ภัยก็พร้อมรับไม้ต่อ
หลังจากนั้นพอเคลื่อนร่างแล้วก็จะส่งไปพิสูจน์ยืนยันอัตลักษณ์บุคคล
ซึ่งตอนนี้ส่งเข้ามาที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่เดี๋ยวช่วงวันสองวันเนี่ยครับจะอำนวยความสะดวก
คือเจ้าหน้าที่จะไปประจำการอยู่ในจุดบริเวณแถวที่ประจวบคีรีขันธ์เลย
เพื่อความรวดเร็วด้วยตราบใดที่ยังรอยังมีความหวัง
และส่งกำลังใจกันต่อเนื่อง เจ็ด วัน ยี่สิบ ชั่วโมงกับภารกิจนี้ฮะ